ที่นี่นะเขาบอกว่าเป็นถ้ำที่สวยงามแล้วก็ลึกลับ
มีปริศนธรรมที่หาคำตอบไม่ได้เพราะว่า
หินรอบถ้ำเนี่ยลักษณะมันย้ำว่ามันคือหินนะคะ
แต่ลักษณะมันเหมือนเป็นเกล็ด เหมือนเกล็ดงู นี่ไงนี่ไง
เขาเลยเรียกกันว่าถ้ำนาคาหรือว่าเป็นถ้ำของพญานาคาราช

อันนี้เป็นภาพจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้นะคะบอกว่า
ถ้ำนาคาเนี่ยมีหินก้อนหินขนาดใหญ่ลวดลายคล้ายเกล็ดของงูพันเลื้อยอยู่รอบถ้ำ
เป็นปริศนธรรมบนภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
นี่เป็นเพียงแค่เศษเซี่ยวสุดแท้แต่ว่าใครจะเห็นเป็นแบบไหน
ต่างจิตต่างใจต่างบุญต่างบารมี

คือในภาพมันเห็นแบบมันคือแบบเกล็ดงูเลยนะ
เออซึ่งโพสต์นี้ค่ะหลายคนแชร์ต่อกันไปเยอะมากนะคะ
หลายคนก็บอกเหมือนกันว่ามันเหมือนเกล็ดพญานาคเกล็ดงูจริง

ตรวจสอบเบื้องต้นนะถ้ำนาคานี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา
ในตำบลโพหมะแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับจังหวัดนครพนมแล้วก็สปปลาว
ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคาราช
เขาบอกว่าแต่เดิมภูลังกาเนี่ยนะเป็นที่ตั้งของเมืองชื่อว่ารัตภานคร
โดยมีเจ้าผู้ครองนครชื่อว่าพระอือลือ
ต่อมามันมีประเด็นเรื่องความรักระหว่างหลานชายของพระอือลือ
เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีความรอบรู้และรูปงามมาก
รักกันกับธิดาของพญานาคาราชที่แปลงจำแรงเป็นมนุษย์
ก็แต่งงานกันเลี้ยงกันเจ็ดวันเจ็ดคืนทุกคนก็ร่วมชื่นชมยินดี

ฝ่ายเจ้าสาวก็คือธิดาของพญานาคาราชจำแรงกลับเป็นรูปเดิมกลายเป็นพญานาค
ชาวเมืองไม่พอใจเลยขับไล่เธอกลับไปอยู่เมืองบาดาน
พอพญานาคาราชรู้ก็เลยโกรธมาก
ยกพลมาถล่มเมืองรัฐภานครนี่เลย
แล้วก็สาปให้พระอือลือเนี่ยกลายเป็นพญานาค
เฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงไปชั่วนิรันดร์

เขาบอกว่าที่มามันเป็นแบบนั้นเป็นตำนาน
ทีนี้ยังมีอีกภาพอีกชุดหนึ่งด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งเรื่องนี้เพจสวทบึงการกรมประชาสัมพันธ์เขาแจ้งนะคะว่า
คือถ้ำเนี่ยมันเป็นทางยาวติดต่อกัน

แต่ส่วนที่คล้ายหัวงูเนี่ยค่ะ
อยู่ที่แขวงอุดมชัยที่สปลาว

เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเขาเปิดให้เข้าไปได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวให้ใครสักคนนักข่าวเราพาไปดูแล้ว
มันมีดราม่ามันมีคนไทยนี่แหละเอาภาพสองภาพนี้ไปโพสต์ว่ามันเป็นที่เดียวกัน
ใช่แล้วคนลาวเขามาเห็นเขาก็เลยเอาไปโพสต์ต่อว่าจริงแล้วส่วนหัวเนี่ยมันคือฝั่งลาวนะ
ฝั่งของเขา ส่วนตัวเนี่ยอยู่ฝั่งไทยอะไรแบบนี้แต่มันก็น่าไปเหมือนกัน สวยดีเหมือนกันนะครับเอาไปที่ ดูดูสวยดูสวยจริง